คุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาเตือนนะคะ
วันสองวันนี้จะมีพายุฤดูร้อนในหลายพื้นที่
ดิฉันเพิ่งหนีเที่ยวไปสมุยมาสมุยก็ฝนตก

เดี๋ยวไปดูภาพหลายพื้นที่ค่ะมีลมกระโชกแรงแล้วก็ฝนตกหนักนะคะ
ที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชมดูแรงขนาดนี้ค่ะ
นี่คือเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะโอ้โห คือมองแทบไม่เห็นเลยเนี่ยค่ะ
คนเมืองฮอดได้มีการแชร์ภาพนี้เอาไว้นะคะ
แล้วก็มีลูกเห็บตกในหลายพื้นที่ด้วยนะเป็นลูกเห็บเล็กอะนะคะ
ครับ ทีนี้ค่ะเมื่อวานเนี้ยค่ะ
ชาวบ้านที่พาลูกหลานไปพักผ่อนหย่อนใจที่หาดพัทยาน้อยจังหวัดอุบลราชธานี
หอบลูกจูงหลานวิ่งหนีกันค่ะคุณผู้ชมดูนะคะ
พายุพัดแบบนี้ทั้งลมทั้งฝนมาหมดซัดแพร่ร้านอาหารจนสั่นนะคะ
แพร่ที่อยู่ในน้ำบางบางลำนี่คือล่มเลยนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูบรรยากาศนิดนึง

ก็ต้องรีบขึ้นฝั่งกันนะคะแล้วคุณผู้ชมได้ยินเสียงลมไหมคะ
คือมาแบบโอ้โหลมแรงมากนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะ
แพรพัทยาน้อยบอกว่าก็เปิดให้บริการตามปกตินะคะแต่ก็เปิดไม่เต็มทุกร้านนะคะ
เปิดประมาณสิบร้านโอ้โหเนี่ยค่ะคือส่วนที่เสียหายเนี่ย
ต้องซ่อมแซมส่วนที่พอเปิดได้เขาก็เปิดนะคะ
คือมันมีอยู่สักประมาณสามสิบกว่าร้านได้เปิดแค่สิบร้าน
นางปริยาบันเทิงสุขค่ะเจ้าของแพร่น้องโจ้ปลาเผา
อยู่ตอนกลางของแพร่ขายอาหารนะคะได้รับความเสียหายเยอะสุดเลย
เธอก็บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยตกใจนะคะเพราะไม่เคยเจอลมแรงแบบนี้มาก่อน
ลูกค้าที่อยู่ในแพร่ก็ตกใจวิ่งหนีกันนะคะบางรายจ่ายค่าอาหารบ้างไม่จ่ายค่าอาหารบ้างคือเขาตกใจจริงๆแต่เจ้าของแพบอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้คิดถึงตรงนั้นว่าจ่ายไม่จ่ายนะเพราะว่าช่วงจังหวะแบบนั้นน่ะ
ทุกคนก็ต้องแบบวิ่งกันขึ้นมาก่อนนะคะเขาก็กลัวว่าจะได้รับอันตราย
ความเสียหายในส่วนของโครงสร้างแพร่นะคะหม้อไฟถ้วยชามเสื่อหมอนเนี่ย
หายไปเนี่ยนะคะแล้วก็ได้รับความเสียหายรวมแล้ว
เกือบห้าแสนนะคุณผู้ชมค่ะเกือบห้าแสนนะคะ
ตอนนี้เจ้าของแพ้ก็คิดอย่างเดียวเลยว่าจะเอายังไงดี
จะต้องไปกู้เงินมาลงทุนต่อยังไงดีใกล้สงกราน
วันหยุดยาวก็คาดว่านักท่องเที่ยวจะไปกันเยอะ
ก็ต้องซ่อมแซมส่วนที่เสียหายในเบื้องต้นนะคะ ส่วนที่นี่ค่ะ
ที่อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นเมื่อวานมีการแสดงของคณะหมอลำนามวิหกนกพงศกรเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แสดงที่สหกรณ์เครดิตยูเนียนนะคะ ทีมงานกำลังประกอบเวทีการแสดง
ลมมา พายุมาโครงเหล็กนั่งร้านเวทีด้านหลังค่ะ
นี่นี่จอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ แบบนี้เลย
ทุกคนตกใจมากค่ะเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศตรงนี้ค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย ลมมันโยก